พี่ไมค์พี่รัฐบอกเลยว่าฮอตตลอดการจริงค่ะ
หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยบินลัดฟ้ากลับมารับงานอีเวนต์ในไทยรอบสามปี
เจ้าตัวบอกว่าจะกลับมารับงานที่ไทยบ่อยให้แฟนคลับได้หายคิดถึงค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจไม้บอกโสดมากนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ขอลุยงานอินเตอร์ก่อนดีกว่าค่ะ